ในช่วงเช้าวันนี้นะครับคลิปเมื่อสักครู่ก็คือยานโคเลอร์นะครับ
อดีตกองหน้าทีมชาติเช็คของดอทมุนนะครับ

เอาเป็นที่บ้านเราก็พอนะครับหลายหลายคนเนี่ย
โอ้โหเลิกงานกันเร็วมากไปเฉลิมฉลองกับครอบครัวนะครับ
สนุกสนานกันก็หวังว่าหลังจากนี้ครับ
เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับจะสิ้นปีแล้ว
เริ่มปีใหม่ให้ชีวิตสดใสมากกว่าเดิมนะครับ
เริ่มต้นกันเลยครับกับชีวิตของนักเตะอย่างธีรทรบุญมาทันนะครับ
เป็นความท้าทายที่น่าจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วในการไปล่าฝันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
เจ้าตัวนะครับก็ออกมาโพสต์ความรู้สึกผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ
โยโกมาก็ประกาศเรื่องการคว้าตัวอุ้มไปร่วมงานแบบถาวรหลังจากประทับใจผลงานในซีซั่นที่แล้ว
เล่นเพียงแค่ระดูการเดียวแต่เป็นกำลังหลักของทีมแล้วจบด้วยการคว้าแชมป์เจลีก
ยังยิงประตูได้ในเกมนัดสุดท้ายด้วยครับ
ก็ก่อนอันนี้เนี่ยยืมตัวเมืองทองไปใช้นะครับ
ก่อนหน้านี้หนึ่งฤดูกาลก็ช่วยทีมคว้าแชมป์เจลีกสมัยที่ สี่ ของสโมสร แล้วก็เป็นแชมป์นะครับในรอบ สิบห้า ปีครับ
ธีรทรบอกว่าอยากขอบคุณสโมสรเมืองทองที่ผลักดันเขาแล้วก็เปิดโอกาสให้ออกไปพิสูจน์ตัวเองที่ญี่ปุ่นตลอดสองปี
ทั้งกับวิโซโกเบแล้วก็โยโกมาเอฟมารินอสดีใจที่มีโอกาสนะครับเข้ามาร่วมงานเป็นส่วนหนึ่งในบ้านหลังนี้ก็คือพูดถึงเมืองทองนะครับ
แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้ยาวนานมากนักแต่ก็รับรู้ถึงแรงสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมจากทั้งสตาฟโค้ชแล้วก็แฟนบอลของเมืองทองมาตลอด
ที่สำคัญอยากขอบคุณบอร์ดบริหารรวมถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่ยินดีนะครับ ร่วมกันนะครับในการที่จะสนับสนุนเขาแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาอีกครั้งในการย้ายทีมไป แบบครั้งนี้ที่เกิดขึ้นแบบถาวรเลยนะครับ
นะครับแล้วก็เต็มที่เหมือนเดิมและยังอยากพัฒนาตัวเองมากขึ้นกว่านี้อยากจะขอบคุณครอบครัวด้วยที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอ
รวมถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ ธีรทรนั้นจะเดินทางกลับญี่ปุ่นนะครับ
หลังจากช่วงปีใหม่เพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมก่อนลงเล่นรายการแรกในศึก
เจแปนิสซุปเปอร์คัพ สองพันยี่สิบ ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ซึ่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอส
แชมป์เจลีกจะพบกับแชมป์เอ็มเพอร์ครับก็ระหว่างวิโซโกเบหรือว่าคาชิมาแอลเลอร์ที่จะชิงกันนะครับ
และในปีหน้าธีรทรยังมีโปรแกรมกลับมาช่วยทีมชาติไทยด้วยนะครับเน้นย้ำกันหน่อยครับ